ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลไทยนะครับ
หลังจากนัดแรกเปิดสนามแพ้รัสเซียแบบสนุก สี่ต่อ หก นะครับ
วันพรุ่งนี้จะลงสนามนัดที่สองเจอกับคิวบาร์

นักเตะก็ผ่อนคลายด้วยการไปรับประทานอาหาร

ทัพนักเตะโตเล็กฟุตซอลทีมชาติไทย
หลังจากที่แพ้รัสเซีย สี่ ประตูต่อหก
ในนัดแรกศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก

พบกับทีมชาติคิวบาร์ในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้
โดยวันนี้ได้ปล่อยให้นักเตะพักหนึ่งวัน
และพามาร้านอาหารพื้นเมืองแบบฉบับโคลัมเบียน

อยู่บริเวณเชิงภูเขาแอนเดส
ที่มีความยาวจากประเทศโคลมเบีย

ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างผ่อนคลาย

เมนูอาหารเป็นพวกกาลาเนียนหรือสเต็ก
มีทั้งหมูเนื้อไก่ปลา
พร้อมเครื่องดื่มที่ทำมาจากผลไม้
ที่ถือว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของเมืองเมดิยิน
เป็นไงบ้างครับอาหารวันนี้รสชาติ
พอกินได้ไหมครับเหมือนที่ประเทศไทยไหม
ก็พอกินได้ครับก็เป็นเหมือนประเทศไทยอยู่แล้ว
ก็หลังจากที่เรากินที่โรงแรมมาเกือบสิบวันแล้ว

สิบวันละคิดถึงอาหารไทยไหมครับ?
คิดถึงอะไรเป็นพิเศษ ก็ แน่นอนครับ

ก็มีพวกหมูอะไรให้กินก็กินได้ครับก็พอ

ต่างครับเพราะว่ามัน เหมือนว่ามันเจอแต่ของจืดๆชืดๆ

การกินอิ่มอาหารถูกปากก็มีส่วนสำคัญ
ที่จะช่วยเติมพลังทั้งร่างกายและจิตใจ

ในการพบกับทีมชาติคิวบาถือว่าสำคัญ
ที่ทีมชาติไทยจะต้องชนะให้ได้
เพื่อโอกาสในการเข้ารอบสองต่อไป
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประเทศโคลอมเบีย